มาดูกันต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่านะคะนางเอกดังเนี่ย
กว่าจะขึ้นแท่นนะคะอยู่ในดวงใจของแฟนละครทั้งประเทศ
ไม่ใช่แค่เรื่องฝีมือนะคะเรื่องน้ำจิตน้ำใจเรื่องนิสัยใจคอนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ

ดูแลครอบครัวดูแลคุณแม่นะคะ
แล้วก็ทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงทุกวันนี้
คนแรกคุณผู้ชมนะคะเราต้องยกให้เลยนะคะ
ลูกสาวดิฉันเองค่ะนางเอกบาร์บี้นะคะ
คุณขวัญอุสามณีน้องขวัญของเรานั่นเองค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะน้องขวัญเธอทำงานตั้งแต่เด็กค่ะ
เป็นดารามักจะอ้อนแต่ออกนี่แหละค่ะ

เรียกได้ว่าสามารถทำงานหาเลี้ยงครอบครัวได้แต่
ได้ตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบเลยด้วยซ้ำค่ะ
แล้วตั้งแต่เล็กจนโตค่ะเธอก็ให้คุณแม่คุณแม่แอ๋วเนี่ยแหละค่ะ

แล้วก็ขอรับเป็นเงินเดือนซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะคุณผู้ชม
และต้องบอกว่าไม่ว่าจะเจอมรสุมอะไรเธอก็ฝ่าดราม่ามาได้หมดค่ะ
น้องขวัญกับแม่แอ๊วนะคะก็โอ้โหร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
เวลามีข่าวอย่างที่เราเห็นฝ่าฟันมาได้หมดเลยนะคะ
แล้วความเป็นนางเอกสุดยอดกระตันยูนะคะ
ก็ส่งผลให้น้องขวัญค่ะเคยเข้ารับรางวัลลูกกระตันยูจากสภาสังคมสงเคราะห์
ถึงสามปีซ้อนด้วยกันคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบนะคะ
ของขวัญตอนที่เธอรับปริญญาตรีเป็นอะไรรู้ไหม
คือที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินทั้งหมดหาเงินได้ทั้งหมดเนี่ยโอนให้คุณแม่หมดเลย
นี่คือสุดยอดลูกกระตันยูนะคะยกให้เธอเลยค่ะ

พูดถึงลูกกระตันยูไม่มีชื่อเธอคนนี้ไม่ได้เลย

คนนี้นะถ้าพูดถึงนางเอกลูกกระตันยูบอกเลยต้องมีแพทย์นับประพา
พิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนั่นแหละ
บอกเลยชีวิตเธอเหมาะกับรายการนี้มากสตรองจริง
คุณผู้ชมค่ะที่ติดตามข่าวของแพทย์นะ
ก็จะรู้เลยว่าจริงชีวิตของแพทย์เนี่ยหนักหน่วงมาก
พูดคำนี้ได้เลยนะชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร

พี่สาวแท้เป็นคนพิการมาตั้งแต่กำเนิด
แล้วก็ไม่ว่าจะเจอมรสุมหนักขนาดไหนนะ
ทย์เนี่ยไม่เคยละทิ้งหน้าที่ของลูกเลย
จริงนะคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่เนี่ย

ตัวแพทย์เองเนี่ยก็เพิ่งรู้มาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนั่นแหละ
แล้วจำตอนที่เราเห็นโมเมนต์แพทย์กับคุณแม่นะ
ก็คือภาพที่แบบแพทย์อาบน้ำเช็ดตัวป้อนข้าว
กราบเท้าคุณแม่เอ็นเตอร์เทนคุณแม่ตลอดเวลา

แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งดีเหล่านี้มาถึงลูกชายด้วย
คือตอนนี้เลสซิ่งนะอบอุ่นน่ารักมาก
มาก นี่คุณผู้ช่ มค่ะคุณ ยายนะ ใช อืม
เข้าไปกอดเข้าไปหอมคุณยายแบบนี้

แล้วก็เลยแบบความดีแบบนี้ก็เลยส่งต่อมาถึงน้องเร
คลิปนี้เราเห็นน้องเลสซิ่งตั้งแต่เด็กอยู่เลยเนาะ

นี่เขาเรียกว่าสอนลูกดีด้วยนะ

อีกหนึ่งนางเอกสาวนะคะที่เธอโอ้โหสู้ชีวิตจริงค่ะ
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่ากว่าจะมีวันนี้
ค่ะคุณยุ้ยต้องผ่านชีวิตที่ยากลำบากจริงนะคะ
ใช้คำนี้ได้เลยปากกัดตีนถีบคุณผู้ชมนะคะ
ก่อนเข้าวงการเนี่ยเธอลำบากชนิดที่แค่ว่ามีกระเป๋าเสื้อผ้าหนึ่งใบ

แล้วก็รับจ้างสอยผ้าเดินหางานกับคุณแม่เนี่ยจนคุณแม่เป็นลมบนสะพานลอยมาเลยค่ะ
พอคุณยุ้ยเนี่ยชนะการประกวดจากเวทีดังเวทีหนึ่งก็ดัชชี่เกิร์ลนะปีนั้นนะคุณผู้ชม
ชีวิตพลิกผันค่ะประสบความสำเร็จจนโด่งดังค่ะ
คุณยุ้ยเนี่ยดูแลครอบครัวมาตลอดนะคะแล้วก็ยี่สิบชีวิตในครอบครัว
ดูแลหมดนะคะตอนนี้ทุกคนมีความสุขนี่ไงภาพครอบครัวเยอะมากจริง
ทุกคนสะดวกสบายมีวันนี้ได้เพราะว่าคุณยุ้ยจีรนันนะคะ
แล้วก็น่าชื่นชมมากจริงนะเรือนขวัญ
เห็นพี่แจ๊คเล่าให้ฟังว่าตอนที่เล่นละครเรื่องคมพยาบาท
คมพยาบาทเรื่องแรกดิฉันจำได้สัมภาษณ์
รถทัวร์มาจากสระบุรีจริง
คือบ้านอยู่สระบุรีแล้วนั่งรถทัวร์มาถ่ายละคร
แล้วไปกลับด้วยนะคือสู้ชีวิตจริงนะ
ก็คือตบมือให้ทุกวันนี้เจอยุ้ยยังชื่นชมเลย
แล้วก็เธอเป็นคนถ่อมตัวด้วย น่ารักตลอดเลยจริงนะคะ
คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่เจ้าหญิงของวงการบันเทิงกันค่ะ
พี่แอนทองประสมคนนี้เป็นนางเอกสู้ชีวิตจริง
แล้วก็เป็นนางเอกสุดกระตันอยู่ด้วย
ไม่ใช่แค่ดูบุพการีตัวเองเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าตัวพี่แอนเองเนี่ยก็ไม่เคยลืมบุญคุณของคนที่ช่วยเหลือเลย
คือเราไม่เคยลืมคนตอนที่เราลำบากมีคนมาช่วยเหลือเรา

ลุงพาดเนี่ยเคยขับรถไปรับไปส่งพี่แอนตอนเรียนหนังสือนะคะ

แล้วก็แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมาเป็นสิบปีค่ะ
แต่พี่แอนเนี่ยก็ไม่เคยลืมบุญคุณของคุณลุงเลย
แอนจะไปเยี่ยมคุณลุงตลอดเลยค่ะ
ทุกวันนี้คุณลุงก็เริ่มมีอาการหลงลืมไปบ้างก็ตามคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าพี่แอนเนี่ยก็ยังดูแลใส่ใจตลอดเลยแบบนี้พี่แจ๊

แล้วก็ทุกวันนี้เอาจริงนะคะพี่แอนดังมาก

เวลาเจอพี่แอนก็น่ารักกับพี่ตลอดเลยนะ
เวลาแบบไปขอสัมภาษณ์เนี่ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ